เอามาถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องใหญ่นะคะที่ต้องจับตาเลยแหละ
เพราะว่าวันนี้ทางรองโจ๊กเองก็มีการประชุมที่สโมสรตำรวจด้วยค่ะ
แล้วแหมสิ่งที่อยู่ด้านหลังนี่คือเผยเรื่องของแหล่งที่มาในกรุงเทพนั่นแหละ
หลังจากนี้ต้องไปตรวจสอบเรื่องของการนำเข้ามาด้วยนะ
ใช่ฮะอันนี้ประเด็นหนึ่งที่วันนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหม่

อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจะออกหมายจับสำหรับผู้ที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วเห็นบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดกับแอม

แอมไม่ได้ทำคนเดียวนะ
เพราะฉะนั้นค่อยตามกันไปนะคะคุณผู้ชม

ทางรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

มาประชุมคดีที่สโมสรตำรวจ
ก็มีตำรวจกองปราบมีตำรวจภูทรภาคเจ็ด
มีตำรวจในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ถือว่าเป็นทีมงานชุดสืบสวนสอบสวนคดีนี้เนี่ยนะคะ
ทางรองโจ๊กเนี่ยบอกตั้งแต่ก่อนจะเข้าประชุมนะ

อันนี้เราก็ต้องพยายามเน้นย้ำพยายาม
ถามสรุปคือตอนนี้มันเท่าไหร่กันแน่

ณตอนนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามี

รับเป็นคดีอยู่ สิบห้า เคส

แยกเป็นตายสิบสี่รอดหนึ่ง

ออกเป็นหมายจับเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ย
ในจำนวนสิบห้าเนี่ยนะมีหมายจับ

ไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยว่า

ออกหมายจับแล้ววันนี้เนี่ย
ก็จะมีความชัดเจนล่ะค่ะเรื่อง
ที่มีการประชุมไปช่วงเช้าที่ผ่านมา
เขาบอกว่าจากพยานหลักฐานเนี่ยนะ
ไปเจอว่ามีตำรวจ

เป็นคนใกล้ชิดแล้วเคยเรียกมา
สอบปากคำก่อนหน้านี้คุณผู้ชม

เดาได้แน่แหละว่าตำรวจที่เคย

แต่บิ๊กโจ๊กไม่ได้บอกชื่อนะคะ

เขาบอกว่ามันมีเส้นทางการเงิน
การใช้มือถือพฤติกรรมอื่นเนี่ย
รู้เลยว่ามันเชื่อมโยงแบบชัดเจนมาก

เตรียมจะขอสารออกไหมจับเร็วนี้เลย

มาของไซยานายวันนี้จะประสานความร่วมมือกับทางอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม

บอกโซนไหมบอกย่านไหมว่าคือ
โรงงานแถวไหนบอกค่ะ

มีการนำเข้าสายนายแล้วปรากฏว่า
จากข้อมูลเนี่ยคือแอมมาซื้อจากที่นี่นั่นแหละ ส่วน อะฮะ
จะเป็นการสั่งจากทางโรงงานจะเป็นการรับจากทางโรงงาน
ยังไงอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดนะแล้วถ้าเกิดว่าโรงงาน
มีส่วนรู้เห็นด้วย ตำรวจบอกเลย รองโจ๊กบอกเลยไม่
เอาไว้แน่ยังไงก็ต้องดำเนินคดีกับคนนำเข้าด้วยนะคะ
มีบุคคลที่ใกล้ชิดนะครับนะที่เกี่ยวข้องแล้วก็เอ่อ
ร่วมกันนะครับในการกระทำความผิดนะฮะอีกส่วนแล้วเนี่ย
มัติหมายค้นต่อศาลนะจะเข้าทำการตรวจค้นนะแหล่งที่มาของสายนายนะซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยได้มาจากแหล่งนี้นะครับนะถ้าเราพบการ
ผิดในส่วนของ ผู้นำเข้านะก็จะดำเนินคดีกับผู้นำเข้าด้วยอีกส่วนหนึ่ง เนี่ยฮะสองประเด็นแหละฮะ
สายนายแหล่งที่มาที่ไหนยังไง

เราก็ไปดูความเคลื่อนไหวของทางด้านรองผู้กำกับสพบ้านโป่งอดีตสามีของแอม
ก็คือพันธ์ตำรวจโทวิทูลรังศรีวุฒาพร
ก่อนหน้านี้มีคำสั่งให้มาช่วยราชการที่สำนักงานภูทรจังหวัดราชบุรี
ทีมข่าวของเราไปเฝ้ารอตั้งแต่ช่วงเช้า
โมงครึ่งส่วนอันนี้อันนี้เป็นแฟมภาพนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนไปให้ข้อมูล
ไม่เปิดเผยอะไรใดกับนักข่าว
บอกว่าผมเครียดผมขอไปเคลียร์เรื่องลูกก่อน
แต่ทีนี้เมื่อเช้านักข่าวของเราไปตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ฉันอยากรู้ว่าเจอไหมหรือว่าเจ้าตัวนี้
ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวไหมคะ ไม่พบคุณไม่พบตัวของอดีตสามีของแอม
หรือว่าพันธ์ตำรวจโทวิทูลรังสิวุฒาพร คือไปก็ไม่เจอ
ไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ไหน นะฮะเออเรื่องนี้เราก็ไปคุยกับชาวบ้านมาเหมือนกันนะ ชาวบ้านที่ติดตามคดีนี้ ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกอยากให้รองภูมิกับออกมาพูดความจริงหรืออะไรสักอย่าง
เพราะตอนนี้หายตัวไป

เพิ่งจะเผยออกมาตอนสิบโมงเนี่ยนะฮะ

คุณผู้ชมคะไปดูอีกเรื่องความเชื่อมโยง

แล้วก็ถูกระบุว่าเป็นหนึ่ง

แล้วแอมก็ออกมาบอกกับญาติพี่น้องของแด้ว่าลูกในท้องของเธอคือลูกของแด้
ประเด็นคือมันก็มีเรื่องของการที่เขาพูดออกมาพูดกันเป็นกระแสข่าวว่า
เอ๊ะ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลและอีกหลายๆเรื่อง
อย่างเช่นเรื่องคดีเกี่ยวกับหวยใต้ดินทิพย์ต่างนานา
แด้มีส่วนรู้เห็นกับแอมหรือไม่
ตรงนี้เนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวต้องไปหาหลักฐาน
แต่ถ้าเกิดว่าแด้เขายังมีชีวิตอยู่
ถ้ารู้ว่ามีส่วนร่วมอันนี้ก็ต้องโดนดำเนินคดี
แต่ณปัจจุบันณเวลานี้เจ้าตัวเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ถือว่าคดีเป็นอันสิ้นสุดกันไป
ส่วนกรณีที่มีข่าวออกมานะคะบอกว่า
เนี่ยเขาเคยขายประกันชีวิตค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะว่า
มีใครบ้างเคยไปทำหรือไปซื้อประกันชีวิตกับแอมค่ะ
แล้วณเวลานี้คนเหล่านี้จะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่

มีใครได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้บ้างจากการเสียชีวิต
รวมไปถึงเรื่องของการจำนำรถค่ะ
และยังมีคดีของคุณซายด้วย
ที่เสียชีวิตที่กลับมาจากต่างประเทศนะคะ
ทุกอย่างอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
คือทางด้านของเจ้าที่เองก็บอกแบบนี้

คดีของสารวัตรปูมันมีความบกพร่อง
เพราะอะไรเพราะเคยมีการตรวจพบว่ามันมีเรื่องของการพบสารไซยาไน
แต่ทำไมถึงไม่มีการดำเนินคดี
อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของกระบวนการการสืบสวนสอบสวน
และเรื่องของการผ่าชนสูตรศพทั้งหมดด้วยนะคะ
ที่หลายศพตายเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
แม้ว่าญาติจะไม่ได้ติดใจณเวลานั้นก็ตาม ค่ะอืมครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอยากสรุปเรื่องของหมายจับให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ารับเป็นคดีแล้วสิบห้าคดี

แต่ในจำนวนนี้ที่ออกเป็นหมายจับแล้ว
มีทั้งหมด สิบสอง หมายจับนะคะ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเรียงจากล่าสุดก่อนเลยล่าสุดเนี่ยก็คือวันนี้เลยนะ
คดีของการเสียชีวิตของเอ๊ะกันนิกา
ใช่ครับเพราะว่าทางตำรวจเปิดเผยออกมาแล้วนะ
ในการยื่นคำร้องขอสารจังหวัดราชบุรีอนุมัติหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ใช่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีออกหมายจับ
สารจังหวัดอุดรธานีเนี่ยออกไม้จับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
จากการเสียชีวิตของแด้แด้สุธิศักดิ์สามีของแอมเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปอีกเนี่ยก็จะมีหมายจับ
อีกสิบนะ สิบหมายจับฮะ ใช่ค่ะสิบไล่เรียงกันไปเลยละกันค่ะ
คุณผู้ชมคดีของจุ๋มจันรัฐ
ที่เสียชีวิตในพื้นที่สพชะอำที่เพชรชบุรี
ที่เป็นเพื่อนของแอมเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะ บี นี่ผู้ชายนะฮะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกสามหมายในพื้นที่สพเมืองนครปฐม

คดีครูตายคดีสารวัตรปู

ส่วนแปดเนี่ยก็คือคดีของเจนิด
เดือแล้วก็เก้าคดีของครูออส
ในพื้นที่สพดอนตูมที่นครปฐม
แล้วสิบเอ็ดก็คือคดีของปลาปลาอันนี้รอดชีวิต
พื้นที่สพเมืองกาญจนบุรีอันนี้โดนข้อหาพยายามฆ่า

ก้อยเนี่ยพื้นที่สพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็เรื่องข้อหารักทรัพย์ด้วยนะคะ
บอกว่าทุกรายทั้งที่เสียชีวิตแล้วก็ที่รอดชีวิตเนี่ย
มีหลักฐานชัดเจนน่าจะออกหมายจับแอมได้ทั้งหมดเลย
สำหรับทั้งสิบห้ารายนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนก็มีคนออกมาเปิดเผยอีกหลายต่อหลายคนนะ
ว่ารอดตายจากฝีมือของแอมได้
คนคนหนึ่งชื่อว่าเสียโอม
โอมบอกโอ้โหตั้งหลายปีก่อนแล้ว
เคยแอบคบคุยกับแอม

คุณผู้ชมฮะแต่ไม่ได้คบหาดูใจกันถึงขนาดเชิงลึก
เพราะตัวผมเองก็มีครอบครัวแล้ว
แต่ทีนี้แอมหลอกเอาเงินผมไปแสนเจ็ด
แต่ผมยังโชคดีนะถือว่าเงินซื้อชีวิตไว้
นี่ครับที่ระยองฮะเสียโอมนามสมมุติแล้วกันอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
เปิดใจเล่ากับผู้สิทธิ์ข่าวของเราฟังแบบนี้

ได้รู้จักกับแอมเขาแบบไม่เคยเห็นหน้านะผ่านแอปพลิเคชัน
กู้รับจำนำรถซื้อขายที่ดินขายหวยใต้ดินด้วย
แต่เสียโอมบอกว่าคุยกันไปคุยกันมานะครับ
แล้วตัวเสียโอมก็มีครอบครัว
แต่ฝั่งนู้นบอกว่าไม่เป็นไรชอบคนมีครอบครัวแล้วค่ะ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอคะ อ่านะฮะอันนี้ฝั่งเสี่ยโอมบอกนะ และจู่ๆเนี่ย ค่ะ
ฝ่ายหญิงซึ่งตอนนั้นก็ใช้ชื่อว่าหนูนกอะไรเนี่ยนะบอกว่าเงินขาดสองหมื่น
จะขอยืมไปจ่ายให้คนที่นำรถมาจำนำหน่อยให้โอนเข้าบัญชีคนชื่อสุภาวดีนะครับ
โดยหนูนกหรือแอมบอกว่าสุภาวดีก็เป็นชื่อของเธอเองแหละ
โอนมาให้หน่อยได้ไหมนะฮะบ้านทำธุรกิจไม่ต้องห่วง

เงินขาดมือแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะใช้ให้
ปรากฏหลังจากนั้นยืมมาเรื่อย
โอมก็ไว้ใจภายในหกเดือนนะ

โอมเล่าให้ฟังบอกช่วงที่ยังติดต่อกันได้นั้น
เกือบได้พบหน้ากันในงานกระถิ่นที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี

แอมเนี่ยนั่งอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์สีดำเป็นรถตาโล่ตำรวจ

เจอกันตรงงานนี้เจอผ่านเสียง

ล่าสุดแอมเคยทักเฟซบุ๊กมาหาใช้ชื่อเฟซว่ารอยยิ้มนักสู้

แต่เสียโอมไม่สนใจแล้วเพราะยืมเงินไปตั้งแสนกว่าบาท
แต่ได้คืนมาแค่ ห้าพัน หน้ายังไม่ได้เจอเลยนะฮะ

คุยตอนเย็นเนี่ยคุยกันถึงตีหนึ่งเที่ยงคืน

ก็เสียงที่เขาให้สัมภาษณ์กับกับคุณระพี
ผมจะนั่งดู YouTube วนไปวนมาสามวันสี่วันนะ
ผมดู มันคนเดียวกันชัดๆเลยแล้วไทม์ไลน์มัน

แล้วโกหกคนในดีเดตเสียหายเยอะ

พอดีลูกค้าจะเอารถมาจำนำเงินไม่พอ
เงินไม่พอก็ขาดอยู่ประมาณสองหมื่นเงี้ย
ผมก็เอาที่พี่ไปก่อนก็ได้
เพราะฉะนั้นเราให้เป็นเงินสดหรือเงิน โอนครับ
เดือนผมรวมไปแสนเจ็ด อืมแต่

คือมันทยอยโอนเรื่อย

แรกสองหมื่น ครับครั้งแรกเลยในสองหมื่นเลย
เราก็ถามเสียเสียแล้วหลักฐานการโอนเงินอะไรต่างนานามีไหม
เสียบอกเรื่องมันนานแล้วมันไม่มีแล้ว
แล้วก็เสียไม่เคยไปแจ้งความเพราะอะไร
เราก็กลัวไงเรามีครอบครัวอยู่แล้ว

แต่พอเห็นข่าวตอนนี้มันดังโครมแบบนี้
จำได้เลยคิดในทางที่ดีก็นับว่าโชคดีมากนะ
เงินที่เสียไปซื้อชีวิตไว้

ถ้าเกิดไปเจอเขานี่ป่านนี้ผมคงเกิดใหม่มาแล้วมั้งเนี่ย
ผมคงไม่ได้มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วนะฮะ
จากเสียโอมแล้วมันมีกรณีของพระรูปหนึ่ง

หลวงตารูปหนึ่งบอกเอ๊ะคุ้นนะ

ตกเป็นเหยื่อแอมเนี่ยมาทำบุญแล้วอะไรมาหยอดยาอะไร
หลวงตาเนี่ยตอนนั้นหลวงตาโอ้โหมึนไปเลย
แล้วคิดดูสิคือหลวงตาไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะจากวันนั้นน่ะ
ใช่นะนี่หลวงตาที่บุรีรำนะ
เพราะว่ามีคนหนึ่งเป็นผู้โพสต์มาทำบุญ
และได้รับการบอกเล่าจากหลวงตาอายุเจ็ดสิบปี

เพียงลำพังในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

มีโยมผู้หญิงมาถวายน้ำดื่มให้

เล็บเท้านี่เขียวเลยลิ้นแข็ง

เพราะว่าโยมคนนี้น่าจะเป็นโยมแอมนี่แหละ
ที่เคยมาคุยเรื่องจะสร้างวัดถวายปัจจัยให้ท่าน
แล้วทีนี้ก็มาหยอดยาท่านหรือเปล่า

ทีนี้โยมที่ไปรับฟังเรื่องจากหลวงตา

แต่โพสต์แล้วทิ้งท้ายบอกไม่แน่ใจนะ
ว่ากรณีหลวงตาจะเกี่ยวกับแอมหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นจริงโอ้โหหลวงตาถูกโยมผู้หญิงหรือแอมเนี่ย

คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังสำนักสงฆ์นี้ที่บุรีรำนะ
ไปพร้อมกับตำรวจสพประโคนชัยเลย
ตำรวจก็อยากจะได้ข้อมูลจากพระท่านพระประมวลหรือว่าหลวงตาโก้
สภาพร่างกายท่านไม่แข็งแรงแล้วพูดไม่ชัดแล้ว
ท่านบอกเหตุการณ์ที่เป็นลมนั้นเกิดจริงนะเมื่อปลายปีหกห้า
ตอนนั้นท่านกำลังทำความสะอาดสำนักสงฆ์อยู่
มีโยมมาพบว่านอนหมดสติก็เลยพาอัตมาส่งโรงพยาบาล

แต่จำได้นะจำแบบไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หลวงตาบอกแบบนี้
โยมที่นำน้ำสมุนไพรมาถวายใช่แอมหรือเปล่า

คือไม่ได้ฟันทงไม่ได้มั่นใจตอนที่ตำรวจไปหาเนี่ยนะ

คิดไปคิดมานะไม่รู้ว่าแอมหรือเปล่า
ดูข่าวมากไปหรือเปล่าหรือมันใช่แอมจริง
เพราะคราวนั้นมันก็จำไม่ได้แล้วนะ

แต่รู้ว่าผู้หญิงคนที่มาถวายน้ำมาถวายยาสมุนไพรเนี่ย
เป็นโยมหญิงมาจากต่างจังหวัดพื้นที่อื่น
ทีนี้ชาวบ้านยืนยันว่ามีคนกว่าสิบคนที่มาทำบุญ
ได้ยินเรื่องนี้จากปากหลวงตาโก้มานานแล้ว
ทุกคนตกใจและไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับหลวงตา
ถ้าไปเกี่ยวพันกับคดีของแอมนะ
แต่ที่หลวงตาบอกจำไม่ได้ว่าใช่แอมหรือไม่นั้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะหลวงตาท่านชราภาพแล้วหรือเปล่า

ในการสอบปากคำหลวงตานะหลวงตาเอาให้ชัดเจนเลยว่า

ใช่ฮะมันก็จะเป็นเหยื่อที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยนะครับ